ไปดูคุณจอยตีตัสนะฮะ
ใครรุ่นรุ่นคุณมดดำเนี่ยน่าจะรู้จักใช่ไหม

เป็นนางแบบนะเออเป็นนางแบบที่ดังมากเลยในในยุคผมเนี่ย

ทีวียังไม่มีทีวีมีรีโมทยังก่อนเธอเป็นดารา

เออก็สมัยเธอเข้าก่อนฉันตั้งนาน
สมัยฉันเข้ามันยังเป็นจอแบบข้างหลังเยอะ

ไม่แต่คุณจอยเนี่ยสวยมากนะครับ

คุณจอยเนี่ยไปเจอพิษโควิดระบาดระลอกสามนะ
แล้วก็งานต่างนานา
ก็คือเหมือนกับหยุดชะงักไปนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวก็เปิดเผยบอกว่าความที่คุณจอยเนี่ย
เป็นคุณแม่ก็จะกังวลนะฮะแล้วก็ไม่อยากใช้เงินเก็บจนหมดไปก็เลยหาอะไร
ทำตอนแรกเนี่ยทำเกี่ยวกับความสวยความงามไม่รอด ก็เลยทำอาหารดีกว่า คือรอดอืม
นะก็คือแบบมันจะให้แบบหนึ่งกระตุ้นยอดขายก็ดีขึ้นเยอะเลยตอนนี้
ที่ตนทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าไม่อยากไปขอยืมเงินคนอื่น
เนี่ยดูสิฮะ ซึ่งนางก็ไปขายข้าวต้มจริงจริง

จำพี่ได้ไหม จำได้แหละ จำได้หนุ่ม

ดาราบางคนไม่อยากจำพี่หนุ่มเขายังจำได้เลยทุกวันนี้

นั่นไงมีทั้งหมูสับกระดูกไม่ใช่ปลา

กล้ามกุ้ง กล้ามกุ้งเหรอ สมุทรสาครสมุทรสาคร อ๋อสมุทรสาครโอ้แหล่งรวมอาหาร

เออผมจำได้นะเฮียคนนึงนะ
ที่ สมุทร ที่ สมุทรสาคร น่ะบอกว่าจะจะจะเลี้ยงข้าวผมอะเลี้ยง เลี้ยงกุ้ง ผมอะ ที่ พูดเรื่องอาหาร ทะเลกับพี่ กุ้งเรื่อง กุ้ง กุ้ง
เร็วนี้ผมจะไปกินนะเตรียมไว้เลย

สมุทรสงครามหรือสาครถึงก่อนกันอะ

สมุทรสงครามไกลกว่าสมุทรสาครใช่ไหม
สมุทรสาครก่อนแล้วก็สมุทรถ้ามาจากกรุงเทพนะ

อายุมันเป็นเพียงตัวเลขช่างมันเถอะ
กลับไปกลับไป